เย็นไทยรัฐมาดูเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนนะ
เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คือมีคนไปพบศพชายผมยาวนะถูกแทงอยู่ที่ริมถนนใกล้สวนยางพาราค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะว่าเป็นใคร
ส่วนสาเหตุการฆาตกรรมครั้งนี้ก็ตั้งปมไว้หลายประเด็นแล้วค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะ
ทั้งตำรวจทั้งคุณหมอทั้งกู้ภัยค่ะก็ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ
เป็นตำรวจจากสพถ้ำพันราพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปตรวจสอบเหตุ มีคนถูกแทงเสียชีวิตบริเวณถนนระหว่างหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลดุสิตอำเภอพันราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยพอไปถึงนะไปพบศพนายเรวัตกระสันอายุ สามสิบแปด ปี

คือพอไปตรวจสอบเรื่องของสภาพศพเนี่ยคุณผู้ชม ไปพบว่ามีบาดแผลเนี่ยถูกของมีคมแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแผล
ทีนี้ไปพูดคุยกับภรรยาของผู้ตายก็คือนางหนูเวียงชูบุรีอายุ สามสิบเก้า ปี
ที่ก็เดินทางมาพบมาดูศพด้วยถึงกับร่ำไห้นะคะร่ำไห้ใจแทบจะขาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้สามีได้ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แหละค่ะ
ออกไปจากบ้านไปทำธุระ และตลอดทั้งคืนก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านนะ
ก็เลยเป็นห่วงนั่งรอรอแล้วรอเล่ารอจนดึกก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปนอน
กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีเพื่อนเป็นเพื่อนบ้านมาบอกว่าสามีเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุ
จึงเดินทางมาดูศพ แล้วก็มาพบเป็นศพก็เลยร้องไห้แบบนี้เนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสุชาติทองเกี้ยวรองผู้กำกับการสืบสวนสพถ้ำพนรา
บอกว่าหลังเกิดเหตุชุดสืบสวนสอบสวนก็ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของคนร้าย
พร้อมกับมีการสอบปากคำพยานไปแล้วสักประมาณ สี่ถึงห้า ปาก
แล้วก็ตอนนี้พอที่จะทราบตัวคนร้ายคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ผู้ตายออกจากบ้านไปกับญาติที่มีชื่อเล่นว่านิว
แล้วก็หญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิว
เพื่อเดินทางไปที่สวนแตงกวาง
ซึ่งเป็นสวนของบิดาของหญิงสาว
แล้วก็ได้ไปพบกับพี่ชายของหญิงสาว
ซึ่งเข้าใจว่าผู้ตายจะมาจีบน้องสาว
ก็เลยเกิดความไม่พอใจหรืออาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันขึ้น
ก่อนที่จะหยิบท่อนเหล็กไปตีที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
แล้วก็ยังไปคว้ามีดมาแทงอีกหนึ่งแผล
โดยตอนนี้นะคะญาติได้เข้าไปห้ามปราม
พร้อมกับบอกให้ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ก่อนที่จะมาเสียชีวิตระหว่างทาง
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวได้รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาในเร็วนี้ค่ะ